หลังจากที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติได้ออกประกาศในเรื่องของมาตรการป้องกันและก็แก้ไขปัญหาการทะเลาะวิวาทของนักเรียนและนักศึกษาอาชีวะนะครับ
วันนี้ที่กองบังคับการตำรวจนครบาลสามได้มีการดำเนินคดีโดยใช้มาตรา สี่สิบสี่ กับนักเรียนนักศึกษาที่ก่อเหตุทะเลาะวิวาทแล้วเป็นคดีแรก
ซึ่งคดีก็เป็นคดีของนักศึกษาช่างกลที่ใช้ปืนไปยิงคู่อริขณะโดยสารรถประจำทางสาย หนึ่งสามหนึ่ง จนทำให้มีผู้บาดเจ็บไป สี่ คนนะครับ
ล่าสุดตำรวจตามจับผู้ต้องหาได้แล้ว ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ
นายพักควัฒน์ตันมาและนายณัฐพงศ์สังทองงามสองนักศึกษาสถาบันแห่งหนึ่งย่านมีนบุรี
กำลังสาธิตวิธีการยิงปืนใส่รถประจำทางสาย หนึ่งสามหนึ่ง ระหว่างถูกตำรวจนครบาลมีนบุรี
คุมตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ หลังทั้งคู่เป็นคนร้ายที่ใช้ปืนลูกซองไทยประดิษฐ์
ยิงใส่นักเรียนต่างสถาบันที่โดยสารอยู่บนรถประจำทางจนทำให้มีผู้บาดเจ็บสี่คน
เหตุเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา
การทำแผนประกอบคำรับสารภาพในวันนี้มีพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติร่วมควบคุมการทำแผนทุกขั้นตอน
พลตำรวจเอกพงศพัฒน์เปิดเผยว่า
คดีนี้ถือเป็นคดีแรกหลังจากมีการประกาศของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
เรื่องมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาการทะเลาะวิวาทของนักเรียนและนักศึกษา
ก็เป็นคดีแรกรวมถึงคดีที่บางชันด้วย
นะครับก็จะต้องดำเนินคดีควบคู่กันไป
แล้วก็ก็ยืนยันนะครับว่าใครเกี่ยวข้องก็จะถูกดำเนินการทั้งหมด
เพราะว่ากฎหมายประกาศใช้แล้ว
ขณะที่ผู้ปกครองของผู้ต้องหาทั้งสองคน
ถูกตำรวจเชิญตัวมาให้ปากคำ
ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยหรือไม่
เนื่องจากมาตรการในการป้องกันและแก้ไขปัญหา
ระบุว่าหากผู้ปกครองของเยาวชนที่ก่อเหตุ
มีเจตนาปล่อยประละเลย

จะต้องมีส่วนร่วมรับผิดชอบต่อการกระทำของบุตรหลานด้วย มีส่วนรู้เห็น ไม่ตักเตือนไม่อบรมไม่ดูแลนะครับ ทางตำรวจเขาก็จะดำเนินการเพราะมีโทษ ตักเตือนอาแต่ คุณยายตักเตือนว่า ให้ ยายตักเตือนยายสอนเขา สอนให้เป็นคนดีให้ไป โรงเรียนก็ไปโรงเรียนคือว่าหน้า
อย่างนั้น นอกจากผู้ปกครองแล้ว
บุคคลอื่นที่ให้การสนับสนุน
ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่หรือเพื่อน
จะต้องได้รับโทษเช่นเดียวกัน
รวมไปถึงสถาบันของนักเรียนนักศึกษาที่ก่อเหตุ
และสถาบันของผู้ได้รับบาดเจ็บ
จะต้องถูกสอบสวนว่าได้ปฏิบัติตามมาตรการ
ของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือไม่
หากไม่ปฏิบัติตามก็จะถูกลงโทษ
ด้วยการระงับการรับนักศึกษาใหม่ในปีต่อไป

แล้วก็ประชุมนักศึกษาในสถานศึกษา
ซึ่งแนวทางอันนี้เราได้ดำเนินการไปเรียบร้อยแล้ว

วันนี้ตำรวจนครบาลสี่ร่วมกับตำรวจนครบาลหัวหมาก
ส่วนที่กำลังทหารและฝ่ายเกี่ยวข้องเข้าพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น
กับนักศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีช่างอุตสาหกรรมกรุงเทพ
พร้อมชี้แจงข้อกฎหมายให้เยาวชนกลุ่มนี้
ได้รับทราบถึงโทษที่จะได้รับหากเข้าไปก่อเหตุทะเลาะวิวาท
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ได้กระจายกำลังเข้าตรวจค้นอาคารเรียน
เพื่อหาอาวุธและสิ่งของผิดกฎหมายเพื่อเป็นการป้องปราม
แต่ปรากฏว่าวันนี้เจ้าหน้าที่ไม่พบอาวุธหรือสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใด
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน